ขนาดกู้ภัยนะจะไปช่วยเหลือคนเจ็บโดนฟันหัว
ปรากฏว่าอริตามกู้ภัยแล้วก็เงื้อจะฟันอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชม
คิดดูแล้วกันเหตุการณ์นี้ดูกล้องวงจรปิดตอนที่เขาก่อเหตุค่ะ
ให้ดูหลายมุมเลยอะรถกู้ภัยลูกศรเขียวที่เราชี้อยู่เนี่ย
เปิดไฟไซเรนแล้วนี่จอยอยอนั่นน่ะ
ไม่ได้ขี่มาเปิดทางให้ไปเร็วขึ้นเลย
เกี่ยวเลยพี่เบิร์ตตอนแรกขี่ตาม
แต่พอเร่งเครื่องแซงขึ้นมาได้มาประกบ

กู้ภัยเนี่ยคือมูลนิธิเพชรเกษมน่าน

แล้วอาสาสมัครเนี่ยเขาก็กำลังขับรถพยาบาลมาถึงตรงบ้านศพยาวอะค่ะ
ห่างจากตอนที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
แล้วผู้ชายคนนึงนะขี่มอเตอร์ไซค์ถือมีดด้วย
ง้างมีดจะฟันใส่รถอยู่ตลอดเวลาตลอดทางเลยอะ

ขนาดรถกู้ภัยเอาตัวคนเจ็บไปถึงห้องฉุกเฉินแล้วอะ
มันยังถืออาวุธมีดอยู่ข้างหน้า

ตำรวจภูทรท่าวังผาให้ไปช่วยเหลือหน่อย
คนขับรถฉุกเฉินเนี่ยนะคือพี่พัศธร

คือกู้ภัยก็บอกแล้วแหละว่ามีคนตามมา
ผมก็รีบขับแบบเปิดไซเรนเปิดไฟเปิดเสียงมาตลอดเลย
ฝั่งนั้นเขาก็จะง้างมีดฟันรถผม
พยายามที่จะให้เขาจอดรถแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าจอดค่ะ
ตำรวจบอกแบบนี้รีบไประงับเหตุ
ไม่ได้เกิดเหตุบานปลายมากไปกว่านี้นะ
แล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยไอ้ที่ง้างมีดจะฟันรถอยู่
คืออายุสี่สิบสองปีแล้วเขามีประวัติ
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกำลังตามตัวมาอยู่
ตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีนะคะ